สร้างรายได้วันละนะคะห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท
พื้นที่นาที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ก่อนหน้านี้
เป็นพื้นที่นาปลูกข้าว

หลังจากที่ต้องเผชิญกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
ต้นทุนการผลิตสูงมาตลอดทุกฤดูกาลนะคะ
เจ้าของพื้นที่แห่งนี้คือนายสำรวยมีแตร
ก็เลยเปลี่ยนที่นาของตัวเองห้าไร่จากจำนวนสิบไร่
ตำบลคลองวัวอำเภออ่างทอง
มาเป็นนาผักบุ้งเพราะว่าผักบุ้งนี้เขาปลูกง่าย

มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ลุงสำรวยบอกว่าผักบุ้งที่เอามาปลูกเป็นผักบุ้งขาว

ปลูกง่ายแค่นำต้นเนี่ยเป็นต่อเนี่ยนะคะ
มาปักปักเป็นแถวในนาข้าว
จากนั้นสูบน้ำให้ท่วมสูบน้ำใส่นาให้ท่วม

ผักบุ้งก็จะค่อยชูช่อแตกยอดออกมา

เก็บขายได้ทันทีให้ผลผลิตตลอดทั้งปีนะคะ
ลุงสำรวยจะออกเก็บผักบุ้งตั้งแต่เช้าค่ะ
พอเก็บได้เพียงพอแล้วเอามากองไว้ใต้ถุนบ้าน
ระดมพี่น้องพ่อแม่ในครอบครัว
มาตกแต่งใบให้มันสวยงาม
ใบไหนมันแห้งมันเหี่ยวซึ่งอยู่ใต้เนี่ยนะคะ
ดึงออกตัดออกแล้วก็มัดเป็นกำ
รอพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงหน้าบ้านเลย
ขายกรัมละเจ็ดบาท
สร้างรายได้วันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
คุณลุงสำรวยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือก
ของเกษตรกรจริงนะคะที่มีนาข้าวอยู่
แล้วตอนนี้ปลูกไม่ค่อยได้เท่าไหร่น้ำก็ไม่พอ
หันมาปลูกผักบุ้งก็ได้นะคะสร้างรายได้ทุกวันเลย
อันนี้สำคัญมากได้ทุกวันเลยรายได้
ต้องปรับเปลี่ยนวิถีนะในช่วงสภาพอากาศเป็นแบบนี้นะฮะ
ใช้พื้นที่คุ้มมากนะครับคุ้มค่า
คือสมัยก่อนนะครับเห็นพื้นที่โล่งนะครับ
ก็ปล่อยช่วงฤดูการทำนาอย่างเดียวทุกวันนี้นะครับ
ใช้พื้นที่คุ้มนะฮะนั่นคือในมุมมองหนึ่งนะครับ
จากทุ่งนามาเป็นนาผักบุ้งนะครับครับค่ะ